คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะเราก็จะได้พบกับรายการใหม่ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็คือรายการร้องได้ยกกำลังซ่านะคะเป็นรายการใหม่แต่ว่าคุณภาพคับจอค่ะ
นำทีมโดยพี่เอชายาของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เสริมทีมโดยพิธีกรหน้าใหม่ค่ะ
คุณแซคชุมแพรนะคะซึ่งประเดิมงานพิธีกรเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ
พร้อมด้วยเหล่าคณะกรรมการชื่อดังนะคะที่จะมาตัดสินน้องๆเยาวชนคนเก่งนะคะ
ที่จะมาสลับสับเปลี่ยนแข่งขันกันร้องเพลงเพื่อนำชัยชนะไปพัฒนาท้องถิ่นค่ะ
ออกอากาศนะคะเย็นนี้ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ
แต่ ว่าจะเป็น ยังไงนะคะไปฟังสัมภาษณ์จากพิธีกรกันเลยค่ะค่ะห้ามพลาดเด็ดขาด
เทปแรกนี่นะครับขอบอกเลยนะครับว่าเป็นความน่ารักของเด็กสองจังหวัด
นั่นคือจังหวัดชนบุรีและจันทบุรี
ซึ่งเด็กสองคนนี้สองกลุ่มนี้นะพูดเลยว่า
เขามีความน่ารักแล้วก็ความสามารถล้นเหลือจริง
เชื่อไหมว่าความซ่าของเด็กนะ
ทำให้คณะกรรมการเกือบเป็นลมนะ
เขาซ่าเขาแสบมากเลยนะครับ
แล้วก็คาดไม่ถึงว่าอย่างคำพูดบางคำเนี่ย
ผู้ใหญ่นึกไม่ได้อะแต่เด็กนึกออก
แล้วก็ความสามารถล้นเหลือเกินตัวจริงๆ นะคะดิฉันไปเก็บเบื้องหลังมานะ คะหูเรียกว่าสนุกจริงๆแล้วน้องๆแต่ละคนเก่งมากจริงๆนะคะก็ย้ำกันอีกทีนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีได้ทราบกันแน่นอน จ้าอืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็น้องๆหนูๆจังหวัดไหน โรงเรียนไหนมีความสามารถในการร้องเพลงแบบ นี้สมัครมาได้ที่รายการได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็สมัครไปได้แล้วก็จะได้สนุกสนานยกกำลังซ่ากันได้เต็ม